สมาร์ท Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ต้องเสียงเล็กก่อนสงการถนอมเสียงไว้สาดน้ำ
เจ้าประจำของเราเนี่ยเขาไปสำรวจนี่ค่ะ

ตอนนี้เรื่องแต่งชุดไทยเข้ามาแรงใช่ไหมท่านผู้ชมค่ะ
แต่งชุดไทยผ้าไทยและน้ำมันสงกรานนั้น

ร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าหก เกือบร้อยเลยนะเป็นไงฮะ
เห็นด้วยเพราะเป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทย

และอยากให้ชาวต่างชาติได้เห็นวัฒนธรรมไทยที่ดูเรียบร้อยสวยงาม
มีร้อยละสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์เลย
ไม่เห็นด้วยเพราะชุดไทยเป็นชุดที่มีเกียรติ

เดี๋ยวก่อนนะอันนี้พี่

คำถามด้วยไปชี้นำอะไรเปล่า ว่า

แต่งชุดไทยผ้าใหม่ใช่ไหม ก็ไม่รู้

เล่นน้ำในวันสงการผ้าขาวม้าก็ผ้าไทยถูกป่ะ
ผ้าไฟก็ผ้าไทยมันไม่ได้แพงไง

ตั้งคำถามแบบนี้มากกว่าพี่ว่าถึงจะสำหรับพี่

และไม่เหมาะสมเพราะว่าราคามันแพง

กลัวชุดพังและการเล่นน้ำของเด็กรุ่นใหม่ไม่

ผ้าไทยขณะเดียวกันมีอีกนะฮะกลุ่มตัวอย่าง
อยากแต่งชุดไทยผ้าไทยไปเล่นน้ำสงกราน

และเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นหลังมีอีกข้อนึงอีกคำถามหนึ่ง
ข้อเสนอที่ว่าอยากให้ทุกภาคส่วนลนลงแต่งชุดไทยเห็นด้วยไหม
ให้ใส่ผ้าไทยเล่นน้ำอีกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
กลุ่มตัวอย่างร้อยละห้าสิบจุดสี่ศูนย์บอกว่าเห็นด้วย
เพราะว่าต้องปลูกจิตสำนึกค่านิยมให้เยาวชน
ได้เห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมไทย
รองลงมา สี่สิบแปดจุดแปดแปด เห็นด้วย
ต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหันมาใส่ชุดไทยผ้าไทย
เล่นน้ำสงกรานคือทั้งหมดเห็นด้วยหมดเลย
แล้วก็ให้หน่วยรัฐภาครัฐประกวดการแต่งชุดไทยด้วย
ในวันสงกรานนะฮะส่วนร้อยละสามสิบ
ให้ดารานักร้องและคนที่มีชื่อเสียงร่วมรณรงค์แต่งชุดไทยผ้าไทย
เล่นน้ำสงกรานรวมไปถึงระบุ
ให้ภาครัฐแจกชุดไทยให้ประชาชนด้วย
อันนี้มาแรงออกแนวของฟรีนะฮะ
ส่วนท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านนายกเนี่ยนะก็บอกว่า
ในรายการศาสตร์แห่งพระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
เชิญชวนคนไทยแต่งชุดไทยผ้าลายดอก
หรือว่าชุดที่มันดูเป็นไทยเนี่ย
มาร่วมงานที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ลื่นเริงเนี่ยเถลิงศกสงกรานมหาสงกรานตำนานไทยเนี่ย
ขอความร่วมมือคนไทยให้อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
ละเว้นกิจกรรมที่จะไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยว
เช่นสาดน้ำด้วยวิธีพิเรนพิเรนอันนี้ท่านพูดทุกปีเนาะ
เออแล้วก็ละเว้นกิจกรรมที่ไม่ส่งเสริมเช่น
ไอ้เนี่ยอุจจาดดื่มของมึนเมาอิเละเคะคะ
การค้าขายต้องไม่เอาเปรียบไม่โกงราคา
และขอให้ใช้น้ำประหยัดอันนี้ยากนะท่าน
พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ขอให้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ดี
จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนการดูแลความปลอดภัยนะคะสงกรานนี้นะคะ

จะเตรียมพร้อมการดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลว่า
ออกมาตรการดูแลความปลอดภัยของประชาชน

จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเดินทางในประเทศไทยนะฮะ
แสนคน ไปอยู่สงการสักแปด
ไปอยู่ข้าวสารแปดแสนแน่เลยนะฮะ

ทั้งนี้ได้สั่งการให้เน้นเรื่องการบริการเป็นหลัก
ครอบคลุมพื้นที่สำคัญตามแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่น

สาดเลยอะ บางทีเขาปีที่แล้วไงถ่ายรูปอ้าวไม่ใช่คนไทย คือใส่ชุดขาวแล้วข้างในเป็นเป็นชุดชั้นในเนี่ยคือเขา อย่างนั้นเลย
คิดว่าการการเล่นสงกรานต์ต้องโป๊โป๊เราต้องเราถ้าเราเจอเราต้องบอกเขานะท่านผู้ชมบางทีเขาไม่รู้เขาไปเห็นอะไร
มาก็ไม่รู้เราต้องบอกอย่างหนึ่งนะพอเราจะนิ
ยมอะไรเนี่ยนะเราก็ต้องเข้าใจอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องด้วยอย่างเช่นชุดไทยเนี่ย
ไม่ใช่ไปบอกพอชุดไทยแล้วเขาเห็นภาพเป็นแบบเสื้อแข็ง
อันนี้ทางเหนืออันนี้ทางเหนือจ้ะ
เขาเอาผ้าไทยมาตัดเป็นจงกระเบนกันแล้วก็เป็นเสื้อคอกลม
ก็นุ่งกระโจมอกกันสิจ๊ะเป็นผ้าแถบอย่างนี้แหละ
นุ่งผ้าแถบอย่างนี้แล้วก็นุ่งสิ้นไปแล้วก็ไปเล่นกันน่ารักจะตาย โอเค
ไปเรื่องดวงแรงบ้างดีกว่านะฮะสำหรับ สงกรานต์ปีนี้นะครับมีเหรอ
แต่อันนี้ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฟังหูไว้หูนะครับ
เขาบอกปีนี้เนี่ยนางสงกรานเนี่ยมาแรงมากนะครับแล้วก็แรงสุดด้วยนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยบอกว่าให้ระวังอุบัติเหตุการตายทั้งตายหมู่ระหว่างเดินทางด้วยนะครับ
แล้วก็ทั้งดินน้ำแล้วก็อากาศนะฮะมีเกณฑ์เครื่องบินตกเยอะหลายประเทศด้วยนะฮะ
ไม่ได้ตกเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้น
เครื่องประดับเนี่ยนะฮะประดับนินรัฐพักษาหารเนื้อทรายหัดขวาถือจักรหัดซ้ายถือตรีศูนย์
มีมยุราหรือนกยูงเนี่ยนะฮะเป็นพาหนะนะครับ ทำนายนะครับว่าน้ำเนี่ยจะน้อยธัญญาหารเนี่ยบริบูรณ์
คุณผู้ชมครับเนี่ยนะฮะก็ดีสิถามว่ายังถามว่าปีนี้เนี่ย
นางสงการดุไหมดุพี่เหมียวนะฮะแต่ว่าไม่ดุหรือไม่ดุ
ให้ดูตรงนี้กินอะไร กินเนื้อทรายนั่นคือกินสัตว์
ก็เนื้อใส่ก็กวาง ถือว่าดุนะฮะมือขวาเนี่ยถือจักร

แต่เหมือนกับว่ามาครั้งนี้
สวยสังหาร อ่าสวยสังหารหมายถึง ยังไงอะ
ภาพทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนจะดีแต่ไม่ใช่
ออนไลน์ได้มีการรวบรวมอักษรทั้งสี่กลุ่ม

เป็นพิเศษดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งคุณผู้ชมได้แก่

ราศีกรกฎให้ระวังทุกเรื่อง ปอปาคืออะไร ปอปา

คืออะไร อักษรย่อปอปา คนที่อยู่ราศีกรกฎแล้วมีอักษรปอปา อยู่ในละอยู่ในชื่อ นำหน้า
แต่ต้องเกิดราศีกรกฎด้วยใช่ไหมให้ระวังนะคุณผู้ชมครับ

ดอเด็กต่อเต่าททหาร
ทอทงนอนหนูเขาบอกว่าให้ระวัง

การทะเลาะเบาะแว้งอันนี้ต้องระวังนะครับ
กลุ่มที่สามนะครับได้แก่อักษรย่อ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

ไม่ใช่หนูธนู ไม่ไม่ไอ้พวกที่เปลี่ยนชื่อ เสร็จหมดแหละไอ้ที่สะกดด้วยตอทอ
ปีต่อไปยุคต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนี้นะครับชื่อก็จะเป็นชื่อฟหกดเอกอาส บ้านี่มันแป้นพิมพ์ เอานี่
เราถึงได้ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยกันเลยนะคะ

หลังนำทีมแพทย์พยาบาล และก็ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
ไปที่อาคารผู้โดยสารสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพตรงจตุจักร
เพื่อที่จะตรวจเยี่ยมประชาชนที่จะเดินทางกลับแล้วก็ท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้า
โครงการตรวจคนตรวจรถก่อนขับกลับบ้านปลอดภัย
เพื่อเตรียมพร้อมเทศกาลสงการค่ะ
โดยทีมแพทย์ได้นำการตรวจสภาพร่างกายของผู้ขับขี่นะคะ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์สารเสพติดรวมทั้งโรคต้องห้าม
เช่นโรคลมชักโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้นค่ะ
หากพบผู้ขับขี่รถโดยสารที่ไม่มีความพร้อมนะคะห้ามขับทันที
ส่วนรถนะหากสภาพรถเนี่ยนะคะพร้อมไม่พร้อมนะคะก็ห้ามวิ่งด้วยนะคะ
ห้ามวิ่งรับส่งผู้โดยสารเด็ดขาดเลยค่ะ
จนกว่าจะมีผู้ที่มารับรองหรือว่าทำให้เรียบร้อย

เพื่อจะเป็นการป้องกันอุบัติเหตุตั้งแต่ต้น
เนื่องจากมีการประเมินว่าช่วงสงการนี้
จะมีผู้ใช้รถบขศหรือว่ารถร่วมแล้วก็รถตู้
ประมาณวันละสองแสนคน
ครับ นะฮะ ก็ โอ้โ ห นะคะ เอ่อมีผู้โดยสารทยอยเดินทางเนี่ยนะ

เริ่มแล้วตั้งแต่วันที่สิบนะมันไปจนถึงวันที่สิบสาม
ใช่ก่อนหน้านี้น่าจะเห็นว่าข่าวรถตู้แล้วก็รถบขศ
เกิดอุบัติเหตุจนมี การบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอยู่บ่อยด้วย
ซึ่งที่ตายไปเยอะเนี่ยสาเหตุมาจากคนที่
มาจากคนยานพานะแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะ
เพื่อที่จะปกป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่จะนำพามา
ซึ่งความสูญเสียในเทศกาลแห่งความสุข
ซึ่งเป็นช่วงที่มีสถิติอุบัติเหตุทางถนนสูงมากเลย
กว่าปกติแล้วก็จัดให้มีโครงการดังกล่าวนี้เกิดขึ้นนะฮะ
อย่างที่เราได้บอกไปมีทีมแพทย์อะไรเรียบร้อยเลย
ดังนั้นก็ขอร้องนะคะช่วงนี้ก็จะมีการขายปืนฉีดน้ำใช่ไหม
มีแรงดันสูงนะฮะนั้นก็เวลาเล่นหรืออะไร
ก็ขอให้เกิดความปลอดภัยด้วยนะคะ
ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยสะดวกแล้วก็ ไม่ให้เกิดอันตราย คือ
การเดินทางและการเล่นกันด้วยนะคะ
ที่จะเอารถไปสาดน้ำกันเนี่ย
ในช่วงหน้าช่วงสงการนี่ว่ากันว่าเงินจะสะพัดเป็นหมื่นล้านเลย
เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสะพัดในส่วนใดบ้าง

เมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนที่จะพักบอกว่า
จะมีเงินสะพัดในวันสงการช่วงนี้เป็นหมื่นล้าน

อ้าวคุณพูดไม่ผิดเลยทีเดียวนะคะ
ในตอนนี้เนี่ยนะคะชาวไทยที่กลับเดินทางกลับบ้าน
ไม่ว่าจะไปแบบสู่มาตุภูมิตัวเอง
แล้วก็ไปเล่นน้ำสงการนักท่องเที่ยวที่เข้ามา

นางสาวสุภวรรณถนอมเกียรติภูมินายกสมาคมโรงแรมไทยค่ะ
คนนี้นะคะเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบการจองโรงแรมที่พักย่านศรีลมนะคะ
อันนี้คือแพงแต่มีทุกระดับเลยใช่ไหมพี่สีลมมีทุกแบบ
รวมทั้งถนนข้าวสารในช่วงนี้นะคะ การจอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะไม่มีห้องว่าง
ไม่มีห้องว่างเหลือเลยนะคะ สิบสองถึงสิบห้า เต็ม
คุณไม่คิดว่าจะไปแบบว่าหิ้วกระเป๋าแล้วไปอยู่ศรีลมข้าวสารนู่นนี่นะ
ไม่มีทั้งนี้ในส่วนของการเดินทางสายการบินต่างนะคะ
เพิ่มเที่ยวบินพิเศษเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพื่อรองรับการความต้องการของนักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาเที่ยวเนี่ยนะคะ
ก็แทบจะไม่พอนะคะ ต่างประเทศในในประเทศไทยเนี่ยไปทั้งเนี่ยเชียงรายตรังสุราษฎร์อุบลแล้วก็พิษณุโลก
ตอนนี้การท่องเที่ยวก็ให้เน้นที่เมืองรองด้วย
เขามาโปรโมทเนี่ยนะตอนนี้ก็เลยคนก็เลยไปเที่ยวทั้งเมืองเอกเมืองรองเลยเนี่ยนะ
สายการบินไทยเขาเพิ่มจำนวนเที่ยวบินบางคนไปญี่ปุ่นเพิ่มให้อีก

เจ้าพระคุณเอ้ยเหมือนกับบอกขอสอเลยทีเดียว

แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเกือบเป็นสิบเที่ยวบินเลย
ความต้องการของคนไทยที่เดินทางออกไปก็คือบอกว่า

ส่วนคุณยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการท่องเที่ยวบอกว่า
ช่วงเทศกาลนี้นะคะเงินสะพัดแน่นอนเลย

อีกสองร้อยล้านบาทก็จะสองหมื่นอย่างที่คุณหนุ่มบอก
มาดูเรื่องนี้บ้างครับเห็ดแคลงนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีมากในธรรมชาติทุกภาคนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมนะฮะ

องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.
มองเห็นช่องทางความต้องการของผู้บริโภค
ซื้อหามากินแม้จะมีราคาสูงถึงกิโลละ

สร้างรายได้ทดแทนให้ห่วงราคายาง
ในช่วงห่วงราคาตกต่ำนะครับ
คือนายกมลวิทย์แก้วแฝกนะฮะ
ท่านเป็นผู้มนวยการตลาดองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร

หรือว่าเห็ดตีนตุ๊กแกเนี่ยเป็นเห็ดที่ขึ้นได้ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับ
แล้วก็เจริญเติบโตได้ตลอดทั้งปีนะครับคุณผู้ชมครับ

มีรูปคล้ายพัดหรือว่าหอยแคลง
แถมยังมีลายคล้ายกับตุ๊กแก่ด้วยนะครับ

ชนิดนี้ศูนย์หายไปนานมากแล้ว

คนรู้จักกันมากนะฮะแล้วก็ให้ความสนใจมาบริโภคกันทุกปี
โดยพบบนนะฮะท่อนไม้ยางพาราที่ตัดทิ้งเอาไว้
นิยมนำไปผัดกินกับไข่

ทำเป็นแกงสมรสมรม

แกงสมรมนะครับแกงที่ขาดไม่ได้ในงานบุญสา
ในบุญศาสตร์เดือนสิบนะฮะ
ด้านในด้านคุณค่าทางโภชนาการ
มีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนที่สูงนะครับ

มีความต้องการสูงเพราะนำไปใช้ทำเป็นยาแคปซูลอาหารเสริมได้ด้วย
ทำไมปลูกปลูกมันมันขึ้นธรรมชาติไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดี

เขาบอกว่าอย่างนี้ออตกรรับซื้อผลผลิตจากการเกษตรเนี่ย
ให้ราคาเห็ดสดถึงราคาละกิโลกรัมละห้าร้อยบาทถึงเจ็ดร้อยบาทนะฮะ
อบแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท ปัจจุบันก็มีสมาชิกผ่านอบรมไปแล้ว สามร้อยหกสิบ ราย
ผลิตเห็ดแคลงมาให้ออตก ไม่รู้
ไม่รู้ผลิตได้พอกับความต้องการยังเนอะ
เขาบอกให้ผลิตอีกยังไม่พอหายากตอนนี้หายาก
ถ้าหากว่าปลูกได้มันก็น่าจะพอในเร็วนี้แหละใช่ไหมคุณแม่ม้า
คือเห็ดอันหนึ่งที่ไม่ได้คือเห็ดโคนใช่ไหมเพราะไม่ได้ต้องกินธรรมชาติ

เห็ดอะไรคะเห็ดขบเพาะที่
มีเหรอเห็ดนี้เออไม่รู้จัก เห็ดเพาะ ที่ใส่กับมดแดงนะเห็ดเพาะ เห็ด

มาอีกเรื่องหนึ่งขึ้นไปบนอวกาศกันบ้างเลย
ขึ้นไปค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะกันเลย
ดวงดาวอื่นไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลจากโลกของเรา
จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หรือไม่นั้น
เป็นสิ่งที่ใครอยากรู้
นักวิทยาศาสตร์ถึงได้พยายามพัฒนาเทคโนโลยี
แล้วก็เครื่องมือที่จะเผชิญความท้าทาย
เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งคำตอบว่า
โลกเรานั้นอยู่เพียงเดียวดายในจักรวาลหรือไม่
ซึ่งทำให้โครงการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบ
ในปัจจุบันทวีความตื่นเต้นอย่างมาก
เดี๋ยวจะบอกนะว่าทำไมเขาถึงพยายามที่จะไปหาดาวดวงอื่น

ล่าสุดเนี่ยองค์การบริหารการบินแล้วก็อวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา
ที่มีแผงโซล่าเซลล์เป็นปีกนะ
พร้อมที่จะติดตั้งกล้องสี่ตัว
เพื่อสำรวจทั้งหมดดาวสองแสนดวงกันเลยทีเดียว
ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แล้วก็ในกลุ่มดาวส่องสว่างที่สุดบนท้องฟ้า
โดยใช้วิธีการตรวจจับคลื่นแสงที่มองเห็นได้จากดาวเริก
ซึ่งเกิดจากดาวเคราะห์เคลื่อนที่ผ่านหน้า
ก็จะปล่อยขึ้นสู่วงโคจรโลก
ในรัฐฟอริดาสหรัฐอเมริกาค่ะ
ช่วงประมาณเดือนกลางเดือนเมษายนเนี่ย

มีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาท
นั่นก็คือการค้นพบดาวเคราะห์คล้ายโลกเนี่ย
อีกนับพันดวงเลยทีเดียวนะ
ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพิ่มขึ้น
ส่วนนักวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นหาดาว ดวงดาวต่าง
ก็เชื่อว่านะฮะเราอาจจะมีโอกาส
พบดวงดาวนอกระบบสุริยะ
ที่มีองค์ประกอบของหิน
แล้วก็แหล่งน้ำอย่างมหาสมุทร

เอื้อต่อการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต
เชื่อเรื่องของเราไม่เชื่อของเรื่องมนุษย์ต่างดาวแต่
เราเชื่อในเรื่องของ มีโลกใหม่เกิดขึ้น สิ่งที่นาซาหรือสหรัฐเนี่ยพยายามที่จะไปหาดาวเคราะห์อื่นเนี่ยที่ มนุษย์สามารถจะอยู่ใน
ดาวเคราะห์นั้นได้เพราะว่ามันจะหนีจากโลกนี้ไปโลกมันก็จะเริ่มแตกพินาศสันตโลไปหมดแล้วมันก็จะพยายามจะไปที่อื่น

มันอาจจะไม่มีแต่ว่ามันเป็นที่ที่สามารถจะอยู่เหมือนโลกได้

คือมีน้ำมีอากาศที่ไปออกซิเจนสามารถหายใจได้
มีแรงดึงดูดที่จะทำให้คนตัวไม่ลอยได้

เมื่อคืนละครบุภเพจบ คนพูดกันโอ้โหสุดๆเลยบอกอินมากนะ
ล่าสุดแล้วเริ่มขุดสืบภาคสองต่อแล้ว

มาเรื่องนี้ก่อนเนาะเรื่องฤทธิ์ลูกพ่อเดชนะฮะ

เขาพล็อตแล้วว่าการะเกดกับพี่หมื่นเนี่ยจะมีลูกด้วยกัน

นี่ไง เนี่ยนะ อ๋อเป็นแฝดนะ

พรมลิขิต ใช่ผมรู้สึกว่า พรมลิขิต
คือเมื่อคืนหลังจากละครจบแล้วคุณแม่โอ้โหคนก็ไม่
คนก็ยังดูนะคะขนาดไปสงการ
ก็แบบว่ามันก็เป็นเรื่องช่วงชื่นมื้นไง

เหมือนประมาณว่าคนเราดูมาตั้งแต่ต้นยังไง

พอจบแล้วมีจิตแพทย์เตือนนะคะว่าบางคนอินเกิน

อยากให้จบเสียใจแบบทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมจบเร็วฉันอยากดู

ดูย้อนหลังสิดูย้อนหลัง
อยากรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ แต่จริงๆถ้าเป็นผมเขียนผมจะให้ลูกของคนเป็นฝาแฝดชื่อโลกับสำเภา
ที่มาใช่ไหม ที่มาของว่าโลเหรอครับคนนึงชื่อชื่อโร
ไอ้คนโลนี่มันแหมอาภัพนะ
เหนื่อยเหนื่อยคนหนึ่งชื่อโรยคนหนึ่ง แต่เขาได้ชื่อแล้วไงคุณแม่เขาได้ชื่อแล้วชื่อตัวละครอะ ยังโอเค
ใช่เขานามสกุลหันศานุวัฒน์
ก็ตอนนี้วัยก็สิบห้าปีแล้ว

อนาคตส่อเข้าวงการมาแล้วตั้งแต่แรกเลย

หน้ามันเหมือนกันจนเวอร์ ดูไม่

เขามีน้องสาวหนึ่งคนด้วยนะชื่อออร่า

เรียกว่าครอบครัวอยู่ในวงการบันเทิงนะ
เพราะว่าทั้งสามเป็นนายแบบแล้วก็นางแบบ

ออร่านี่เขาก็เคยแสดงละครด้วยเหมือนกันนะ

ออร่านี่ก็เป็นอะไรกับออนภาไหม

รู้ไหมว่าปลาอะไรบินได้

แล้วก็เผยถึงลูกนะทั้งสี่ของแม่การะเกดเนี่ยนะฮะ
กับพี่หมื่นเนี่ยนะคะว่า
บ้านนี้รักลูกไม่เท่ากัน

เรืองฤทธิ์แม่นายตั้งชื่อตามความรักเก่า
คุณพี่หาว่ารักแฝดมากกว่าคนลูกคนอื่น
ก็เรืองนี่เขาเป็นแฟนเป็นแฟนที่ขับรถไป

ไม่ต้องอธิบายเพราะแกรู้มากกว่าฉัน
แก้วเรียบร้อยเป็นหลานรักคนโปรดของคุณย่า

ก็มีโอ้โหญาติเยิดมากันเต็มเลย

ก็คือลูกรักของคุณพี่เพราะว่ามีนิสัยแสบเหมือนแม่

สมัยนั้นเขาไม่มีคุมกำเนิดแล้วเนอะ

โพรมนะโลสัมเภา กลางคืนไม่มีอะไรทำอะพี่

มองนั่งไปมองนั่งกันมาลูกเต็มบ้าน ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม

จัดที่นอนให้เรียบร้อย

ไม่ค่อยเข้าใจฮะ อ้าวเหมือนอัน
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่แพ้กันนะคะคือ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกตัวรองตัวสองตัวสามตัวสี่

พี่แอ๋วมีไอ้หยามีนะ

ชื่อนะเหมาะกับพี่มากอีปริกเนี่ย

ที่เล่นเป็นเป็นพระเพศราชาแล้วก็ปราบประดนที่เล่นเป็นสมเด็จพระนารายอะ
คู่นี้เนี่ยนะคะเล่นน้อยแต่ได้มาก
ภาษาละครเล่นน้อยแต่ได้มาก

เพราะพระนารายเนี่ยท่านเป็นหัวก้าวหน้าแต่
พระเพศราชานี่คือแบบว่ากลัวฝรั่งจะมายึด

ฉันดูแล้วขนลุกเกลียวกรึ๊ดนะฮะ
โมเมนต์ฟินสวัสดิของพระนางเนี่ยรู้อยู่แล้ว
เป็นบ้ากันไปทั้งประเทศนะฮะรวมทั้งดิฉันด้วยนะฮะ
แต่ความเชื่อเฉยประทะคารมกันระหว่างสมเด็จพระนารายณ์
กับที่แสดงโดยปราบประดนสุวรรณบางและ

สาดการแสดงเข้าใส่กันอย่างไม่ยั้ง

ความเจ็บแค้นที่แบบว่ากลัวว่าประเทศนี้จะเป็นอะไรไปเนี่ยนะฮะ
คนเนี่ยขอบคุณกันไม่ทันเลยทีเดียวแต่เขา ปลื้มกัน มากเลย จีจีมาเวล
ขอบคุณทุกความชื่นชมนะครับอยากตอบอยากไลค์ทุกคอมเมนต์
เอาเป็นว่าขอใช้โพสต์นี้ขอบคุณแทนความความเอ็นดูของท่านผู้ชมเนี่ยนะ

ดีใจด้วยนะกับนักแสดงทุกคนเลยเพราะเห็นเลยว่าทุกคนตั้งใจ
คุณบิ๊กเนี่ยเขาเป็นนักร้องนะ Soul After Six ร้องเพลงเพราะมาก อ้าว เป็นมือเบสเป็นมือเบสใช่
งจี้ไม่รู้เหรอ นี่คือนักร้องโซ After Six เอาจริง เบส
คือคนที่ตีกองเนี่ยร้องเพลงเยอะกว่าแต่บิ๊กเนี่ยก็ร้องด้วยแต่ว่าเบสเขาเป็นตึมตึมตึมตึม
โอ้นี่เขาสุดยอดแล้ว Seoul After Six เคยได้ยินไหม รู้จักสิคุณเข้าไปดูใน YouTube ก็มี ไปเปิดใน
แล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะกลายเป็นคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดง เดี๋ยวคนที่ออกแล้วเหรอ ยัง
เต็มตัวนะฮะสำหรับดีเจหนุ่มอันภูวนาถนะครับ
ตอนนี้ภรรยาสาวจ๋าอริสานะครับ
ตั้งท้องลูกช้างคนแรกได้แปดเดือนแล้ว
แน่นอนนะว่าหนุ่มอันนี้ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
แถมยังขยันโพสต์นะฮะภาพครอบครัวน่ารักอยู่เสมอนะครับ
ล่าสุดคุณอันเองก็ได้มีการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมนะครับ
พร้อมแต่งกรอนชวนศรีภรรยาเนี่ย
โลสัมเภาตามแบบคุณพี่ขุนเดชนะฮะกับแม่การะเกดซะด้วย
โดยระบุว่าโลสัมเภา จนอเจ้าเป็นพะโล
ถึงท้องโตแต่ยังสวยเสน่หา
หลังคลอดแล้วจะชวนเจ้าออกทะเลต่ออีคลา
อย่ารอช้าน้ำจะลดหมดน้ำยา
เดี๋ยวมดลูกหมดเวลาฆ่าพร้อมลุย

ก่อนเปล่าใช้คำนี้แล้วกัน

เมื่อวานนี้มีกิจกรรมร่วมสนุกกับภาพยนตร์
ไปดูเฉลยคำตอบและรายชื่อผู้โชคดีกันค่ะ

อยากได้อยากได้อยากได้

คนฮอตทั้งคนไทยนะแล้วก็คนฝรั่ง

สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นา

ต้นเหตุกลิ่นอับ ขอบคุณไลน์ท่านผู้ชมก่อนอยู่ด้วยกัน

พรุ่งนี้หลายคนคงจะไปเที่ยวเนอะ ใช่แน่นอน

ไม่นางจะอยู่ทำงาน
ช่วงนี้เดี๋ยวหมอมาให้คำปรึกษา

พี่หนุ่มคะน้องพาน้อง ไปไหนคะ ไม่ร้อนไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลย
น้องอยากไปเที่ยวนี่นะคะเห็นชอบพูดบอกดิสนี่ดิสนี่
ในกรุงเทพ ในกรุงเทพถ้าไม่ได้ออก ดิสนีย์แลนด์เหรอ ที่ไหน
ที่ต่างประเทศน้องอยากไปน้องอยากเจอเจ้าหญิง
ชอบพูดมันพูดของมันเอง ไม่ได้พูดก็ไปนี่แทนสิ

อะไรอะ เออแค่นั้นพอแล้ว ดีม เวิลด์ ดีม เวอร์
ขอบคุณครับพี่ ดีมากเลย จริงๆ ยินดีค่ะเห็นน้องอยากแต่งตัวไง ใช่
กรุงเทพเนี่ยก็น่าจะเป็นห้างอะแหละใช่ไหมถ้าเขาไม่ได้จัดงานอะไรอย่างนี้
พูดถึงห้างแต่ต้องบอกเลยนะฉันต้องบอกเลยนะว่าคนต้องแน่น

คนรักสัตว์เลี้ยงอย่างผมเนี่ยนะฮะก็

อะไรคือคือเป๊กเขาทำรูปหน้าจอเขาเป็นไรอะคุณ

ถ้าพูดถึงภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะฮะ

เชื่อว่าถ้าใครได้มาเห็นภาพหน้าจอโทรศัพท์ของนักร้องหนุ่ม
ซุปเปอร์สตาร์นะครับคุณเป๊กผลิตโชคนะครับ
ต้องมีอึ้งนะครับเพราะมีความล้ำแบบไม่ซ้ำใครจริงนะครับ
โดยผู้ซีอย่างโอ๊ตปราโมทได้ออกมาเปิดเผยความลับ
ในเรื่องภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณเป๊กต่อหน้าแฟน
หลังมาออกอีเวนต์ด้วยกันนะฮะโดยเล่าว่า
เวลาเห็นโทรศัพท์มือถือของเป๊กผลิตโชคเนี่ยนะครับ
มีความรู้สึกโอ้โห มองไม่เห็นอะ
คนอะไรรักในธรรมะขนาดนี้

งานนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นงงนะสงสัยหนักมากว่าบทสวดนั้นคืออะไรกันแน่

ว่าภาพหน้าจอมือถือคือบทแผ่เมตตานั่นเอง
คำว่าอย่าลืมแผ่เมตตานะ
เนี่ยนะฮะสเพสตาเหรอ

เพราะเราเปิดดูมือถือตลอดนอกจากเวลานาฬิกา
หน้าจอเปิดยังไงถ้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย

นี้มาจากบริษัทเขาไม่ได้ใส่อะไรใหม่เลย
อันนี้ที่ที่ไอโฟนเขาใส่มา
ไม่สนใจ จ้ะ จัสตินบีเบอร์นะคะ จัสติน

มีเพิ่มอีกแล้วค่ะคุณ ไม่มีอะไรจะมาห้ามความปรารถนาในการที่จะเพิ่มลวดลายบนร่างกายเขาได้อีกแล้ว
มีมากกว่าสิบลายนะที่อัดแน่นอยู่ในตัวจัสตินนะคะ
เขาประกาศว่าเขาประกาศว่านี่คือสิ่งที่เขารักมาก
ด้วยความมั่นใจว่าถ้าถ้ารอยสักไม่ทำให้ใครเจ็บปวดทุกคนคงจะมีมัน
ผมใช้เวลามากกว่าพี่ดูดิพี่ม้าดู
ชั่วโมงอย่างหนักของร่างกายของผมและจะไม่มีวันถอยกลับแน่
ผมโคตรรักศิลปะที่ทำให้ร่างกายของผมเป็นเหมือนผ้าแคนวาส

เขาเริ่มแรกเลยนะคะเมื่อปี สองพันสิบสอง
ทีแรกก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็จากนั้นก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อย

ไม่ได้แบบว่าทีละนิดทีละหน่อยเออรอยรอยส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นช่างศักดิ์ชื่อดังระดับโลกคือแบง
ง ใช่แบงแบงใช่คือคือคือ ต้องแพง
ถ้าในแง่ของคนวาดรูปนะ พอสีอะไรที่มันอยู่บนขาวๆฝรั่งตัวขาวไง
มันก็จะสวยถ้าตัวดำมันมองไม่ค่อยเห็น
ผิวด้วยบางคน จะแพงไหมเขาคิดเป็นตารางนิ้วหรือตารางเมตร

มันยากนะเธอแต่อันที่แบบเยอะมาก

แล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่อง คนชอบเยอะมากเลยนะ

คนเกลียดก็เยอะ แต่คนตามคนเกลียดก็เยอะ

แต่แล้ววันนี้ก็กลับมาเป็นแฟนกัน นี่ไง

ก่อนเขาเลิกไปแล้วเขาเป็นแฟนใครก่อน
คนตาม เก้าสิบแปดล้าน ก็ดังเหมือนกันกะเก้า

มากกว่าประชากรในประเทศเรานะคะ ทั่วโลก ตอนนั้น

เอออะไรเนี่ย แล้วก็

คือจัสตินเนี่ยมาจากแบบ

ร้องเพลงอยู่หน้าใสแล้วก็คนเออร้องเพลงเก่งเลยออกมา
ใช่สักพักนึงก็คือแบบดัง

ก็ไม่นานนะเหมือนไม่ถึงเดือน

จุดไหนมันก็เดี๋ยวเลิกได้อีกอะเนาะ ของแบบนี้ ตัดผม สั้นเลย คุณพี่มีฝรั่งบ้าง
ถามว่าข่าวเนี่ยต่อไปเนี่ยมีฝรั่งไหมฉันบอกไม่มีไทยอีนี่เนี่ยหาว่ามีมี ผัว เป็นฝรั่งโอ้อิน ก็มีความลับเปิดเผยคุณแม่เคยมีฝอฝรั่ง
ก็ตอนเรียนอยู่ที่เมืองนอกก็มีสิ

เรียนก็มีจะให้พูดไหม เดินเข้ามาในบ้านฉัน อุ้ยพอเห็นหน้าฉันตกใจมากับฟอร์
เด็กแต่เขาก็ยังสาวอยู่ ไม่เด็กแก่กว่าฉัน ฉันเด็ก แล้วทำหน้าแบบ ฉันนั่งอยู่เออ แฟน ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนกับแฟนฉันแล้วเขาไม่รู้ว่าฉันนั่งอยู่ ใช่ฉันก็เออ อะไรวะ ไม่เป็นไรเลย โอ้แล้วเคยแล้วบอกว่าไม่ผ่าน

ใช่ ใช่ ไปมา มาไผ่กับน้ำตาลนะคะเขาจัดทริปไปเที่ยว
ใช่ น้ำตาลวิสัชนาไปเที่ยว
ประเทศความหวานทะลุหิมะกันเลย

แม้จะไม่ค่อยมีรูปวินเฟรด

คนนั้นที่เป็นเจ้าของโรงแรมนะคะที่เป็น manager โรงแรมอะ เยอะเหลือเกิน นับนิ้วไม่ถ้วน ไม่ใช่นะไม่ใช่ นั่นไม่ใช่
ไป

มีหิมะ
มีหิมะไปต่างประเทศ คงไม่ใช่เชียงใหม่หรอกแหม

ที่มีหิมะสวยงามนั่นก็คือแคนาดาประเทศแคนาดา
แถมงานนี้ทั้งคู่ยังแชะภาพ
เป็นคู่น่ารักมากเลย
ขณะที่อยู่ท่ามกลางหิมะสีขาวโพรน
เพื่อที่จะส่งตรงความฟินข้ามประเทศเลย

สวยนะ สวยน้ำตาลสวยจัง น้ำตาลสวยนะน่าอิจฉามากดูผ่านผ่าน
คิดว่าคู่นี้เพิ่งจีบกันใหม่แต่เขาเป็นแฟนกันมาตั้งนาน
แล้วเป็นแฟนนั้นแล้วจริงจัง อุ้ย close up หน้าฉันซะใกล้เกินมากตกใจไปหมด สวยมากเลยรูปเนี้ย ใครใครเป็นคนถ่ายใหม่เป็นเอ้ย ไผ่ถ่าย เอาใหม่ฮะมือไวไปดิโอ้โห ไผ่ แฟนเขา แฟนเขา เออเออเออเออเนี่ยนี่ไง เจ้าของกล้องจะมีรูปตัวเองน้อยที่สุดนะฮะดี ไผ่นี่ไผ่
พื่อนร่วมทริปน่ารัก คอยชนะภาพอ่า อันนี้ ไอจีของใคร ไว้จะกลับไปเล่านะรูปสวยอยู่ใน ไอ จี Story แคนาดาแคนาดายังหิมะตกอยู่อีกเหรอ หาพี่ทั้งทั้งโอ้โหมันข้างข้าง
บนมันขั้วโลกเหนือแล้วพี่ทางเหนือของมันอะ พี่มันอยู่เหนือสุดของอเมริกานะพี่
เกาหลียังสี่องศาอยู่เลยคืออะไรเนี่ย แล้วแล้วแล้วกลับไปกลับมาญี่ปุ่นกลายเป็น อยู่เตี้ยกว่า
เก้าแล้วอะจากสิบกว่าเป็นเก้าเอาไงดี

ไม่รู้ตกลงจะเอาร้อนเอาหนาวดีเนี่ย

กลับบ้านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ

เมาไม่ขับนะคะ

ดิฉันไปทำงานแถวสงกรานงานสงการนี่แหละ
สงการแล้วต้องมีตัวเลขสักนิดนึงเผื่อคนจะโชคดีนะครับ
โอเคนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป